หนึ่งหกหกเก้านั้นเป็นเบอร์ของการแพทย์ฉุกเฉิน

แต่ล่าสุดเนี่ยเบอร์นี้มีคนโทรไปป่วน

เจ้าหน้าที่เขาอัดคลิปเอาไว้ให้ฟังด้วยครับ

โชว์สกิลลูกคอเก้าชั้นคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้โทรไป
คือเบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะเป็นผู้ป่วยจิตเวทล่ะครับ
โทรไปที่สายด่วนหนึ่งหกหกเก้าของศูนย์แจ้งเหตุแล้วก็การแพทย์ฉุกเฉิน
ประจำโรงพยาบาลแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ
พอเป็นพยาบาลรับโอ้โห
ทุกครั้งเลยโทรไปก็ไม่ได้มีเหตุอะไรนะฮะไปปรับทุกข์อย่างนั้นอย่างนี้
โทรไปร้องเพลงจีบบ้างหยอกล้อเรื่องทั่วไป
ล่าสุดร้องเพลงลูกคอเก้าชั้นให้ฟังจีบพยาบาลตามคลิป
ที่ได้ยินได้ฟังกันไปเขาก็อัดคลิปมาให้ดู
แล้วโทรไปเจอแบบนี้มันก็โทรไม่ติด
แล้วมันก็จะสามารถที่จะไม่ไปช่วยคนที่เขาป่วยคนเจ็บได้ทัน
เพราะว่าไปเจอโดนป่วนแบบนี้
เน้นย้ำกันอีกทีครับว่าโทรศัพท์สายด่วนแบบนี้หนึ่งหกหกเก้าเนี่ย
แม้ว่าแต่ละหน่วยงานเขาจะมีคู่สายรองรับเยอะก็ตาม
แต่ว่าเพื่อให้บริการประชาชนได้ในยามวิกฤต
ไม่ควรจะโทรไปถ้าไม่มีเหตุจำเป็น
ในส่วนกรณีถ้าเกิดว่าเป็นบุคคลที่มีอาการป่วยทางจิต
ไม่ได้มีวุฒิภาวะก็ต้องฝากไปยังผู้ปกครองญาติพี่น้องดูแลให้คำปรึกษาให้ดีครับ
อย่าไปใช้โทรศัพท์แบบโทรไปป่วนแบบนี้
เพราะว่าสายแบบนี้ต้องเอาไว้เหตุจำเป็น
จะได้ช่วยเหลือคนที่เขาป่วยและต้องการความช่วยเหลือจริง
ก็หวังว่าจะไม่มีการโทรไปป่วนแบบนี้อีกนะครับ